กลับมาช่วงนี้คึกคัก คึกคักเลย นะ ถูกต้อง คึกคักมาก เพราะว่ามีของกินด้วยนะคะ เห็นคุณผู้ชมหลายๆคนก็พยายามอยากจะบอกว่าให้ดิฉันเนี่ยออกไปชิมที่หน้าร้านออกไปภาคสนามเลยจะได้อ้วนๆ

แต่ก่อนอื่นตอนนี้รู้แน่ที่จะพาไปเนี่ยนะครับ
ที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
บรรยากาศดีชื่อร้านว่าร้านตากอากาศ
ไปดูกันหน่อยว่ามีเมนูอะไรบ้าง

นี่ยำปูนาเอาปูนาสดตัวเป็นเลยแหละครับ
ยำกันแบบนี้ที่ร้านตักอากาศนะครับ

โอ้โหบีบมะนาวลงไปมีมะมงมะม่วง
มีถั่วลิสงคั่ว
โอ้โหน่าทานเป็นอย่างยิ่ง

หรือว่าคุณฟางนั่นแหละอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของร้าน
โอ้โหก็บอกว่าร้านของเธอนั้นเปิดมานานแล้ว
แล้วก็มีหลายเมนูให้เลือกสรรสไตล์ของร้านเนี่ยจะเป็นเมนูที่มันรสจัดจ้าน

มีอะไรบ้างทั้งพลากกุ้งสุกและดิบ
หลนปูนาหอยโคงหอยขมลวกจิ้ม
ปูนาทอดปลาร้าทอดผัดเผ็ดกบและก้อยขม
โอ้โหส่วนที่เป็นอาหารป่าแบบเพียวเลยนะ
มีนะมีแน่นอนลูกค้านิยมมากก็คือ
หมกไข่ผำแกงคั่วเห็ดโคนน้อย
แกงคั่วหอยยอดมะพร้าวโอ้โหรังพึ่งปิ้งเกลือ
ตายแล้ว เนื้อจราเข้ผัดพริกไทยดำ
และที่สำคัญมีนี่ด้วยผัดเผ็ดงูเห่า

บางคนเขาชอบทานอาหารป่าที่นี่ก็เหมาะมาก
ก็ว่ากันไปนะครับคุณฟางเจ้าของร้านบอกว่าที่ร้านเนี่ย
เปิดอาหารป่าและขายอาหารพื้นบ้านอย่างที่เห็น
เพราะว่าเป็นคนชอบอาหารป่านะครับ
นำมาประกอบอาหารให้มีรสชาติจัดจ้าน
ตัดสินใจเปิดร้านนี้มานานกว่าห้าปีแล้ว
กลายเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าที่ชอบรับประทานอาหารประเภทนี้
ที่สำคัญทางร้านการันตีความสะอาด
เพราะว่าของป่าที่นำมาปรุงเป็นอาหารนั้น
จะซื้อจากชาวบ้านที่นำมาขายในตลาดใต้
ตลาดกิตติกรและตลาดโคกมะตูม

นำไปประกอบอาหารรสชาติมันก็จะอร่อย

จุดเด่นของร้านเขาบอกว่าหนีไม่พ้นเรื่องของอาหารนะครับ
ทุกอย่างนั้นปรุงรสให้มีรสจัดจ้านไม่เหมือนใคร
แถมยังมีบริการผักสดฟรี เด็ดตรงนี้

เพราะว่าอาหารมันรสจัดก็ต้องมีผักแกล้มด้วย

ร้านตากอากาศตั้งอยู่ในซอยเก้าถนนพระองค์ขาวตำบล
ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ใครอยากไปลองรับประทานอาหารป่าอาหารแปลกรสจัดจ้าน
ก็ลองแวะกันไปทานกันได้นะครับ

จากอำเภอเมืองยะลาไปสอนและสาธิตการทำตลอดหลักสูตร นางนาตยาศรีตุลาการวิทยากรผู้สอนบอกว่าขนมอาเกาะทำได้ไม่ยาก วัตถุดิบก็หาง่าย เช่นไข่ แป้งสาลี น้ำตาล น้ำกะทิ น้ำคั้นใบเตย และน้ำเปล่า นำทั้งหมดมาผสมให้เข้ากัน หยอดใส่ลงแม่พิมพ์

ซึ่งหลักฐานพอจะประมาณการถึงที่มาของขนมอาเกาะก็คือพบแบบพิมพ์ทำจากทองเหลือง
เกือบทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
และได้ขยายไปยังประเทศมาเลเซีย

ขนมอาเกาะหรือว่าอาเกาะที่ชาวบ้านรู้จักนะครับ

ร้อยกว่าปีแล้วก็คือทาง

ว่า ทางกรุงเทพมาที่

จากวังปัตตานีนะก็คือวังจาบังตีกอ

เราเจอแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์โบราณนะ
มีอยู่ทุกที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ผมไปที่อินโดนีเซียก็มีขนมอาเกาะ

อาจารย์ เราดู

มีหลายแบบมากๆนะครับเป็นลายดอกไม้
มีแบบรูป ไข่ก็มี
การสันนิษฐานว่าขนมอาเกาะเนี่ยมีทำมาหลายชั่วอายุคนนะครับ ปัจจุบันขนมอาเกาะอาจจะสูญหายไป
เนื่องจากคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยนิยมรับประทาน
ทำให้ไม่รู้จักกระบวนการทำขนมอาเกาะ

ชาวบ้านจึงได้รวมกันเรียกร้องให้วิทยาลัยชุมชนยะลา
จัดวิทยากรไปสอนทำขนมแบบดั้งเดิมโบราณ
เพื่อให้ขนมชนิดนี้อยู่คู่คนมุสลิม
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดไป

ใช่ค่ะมันเป็นขนมโบราณที่ปัจจุบันนี้หาทานยาก

ก็ช่วยกันอนุรักษ์สืบสารกันต่อไปนะคุณผู้ชม
ขนมไทยบ้านเรานี่มีเยอะมาก

โหน้องใบตองนี่โดนแซวเยอะจริง
มีคุณผู้ชมคนหนึ่งไลน์มาบอกว่า

ค่ะถูกต้องขอบคุณนะคะ
แต่ใจสีชมพูบอกแล้วชุดก็ชม
เอาล่ะเมนูต่อไปเดี๋ยวจะพาไปกินเอาใจสายโหดกันหน่อย
แต่พูดถึงเรื่องความโหดอยากจะพูดถึง

ฟุตซอลหญิงเจอกับเจ้าภาพมาเลเซีย
ยิงไปโหลหนึ่งอะ สิบสอง สิบสอง

ส่วนเรื่องของเมนูขาโหดที่จะพูดถึงคุณผู้ชมครับ

เป็นเมนูขาหมูสุดโหด

ขาหมูคากิส่วนมัน
ใหญ่จัดมาพร้อมกับบะหมี่

แหมนึกว่ามาไหว้ราหูกัน
แหมถึงจะดำแต่ก็อร่อย

เตี๋ยวขาโหดที่มีทั้งขาหมูชิ้นโต

ไข่ไก่เส้นบะหมี่และผักคณะสุกนะครับ
รวมกันลงไปในชามใบใหญ่ขนาดกว้าง

ความลึกประมาณสิบเซนติเมตร

เรียกได้ว่าเป็นเมนูท้าลองที่สามารถเรียกลูกค้านักชิมมาลองลิ้มชิมรสกันได้
ขาโหดแบบนี้นี่แหละครับตามป้ายเลย
ที่สำคัญชื่อของเมนูเนี่ยนะครับ
เจ้าของร้านยังนำมาไปตั้งชื่อร้านด้วยอย่างที่เห็น
เอาล่ะลองไปฟังเหตุผลกันหน่อยว่าทำไมทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าขาโหดล่ะพี่ครับ
เมื่อก่อนเคยไปขายไส้อยู่ที่ ตลาดนัดเนี่ยครับ
จนมีเด็กคนนึงว่า ร้านนี้

แล้วว่าไปสายเงี้ยแต่หลังจากที่ผมเรียน
จบก็เลยคิดว่าเออมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขาหมูดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไร ก็เลยตั้งชื่อตามที่เด็กเขาว่าจะเปลี่ยนเป็นขาหมูแทนเนี่ยครับ แล้วก็คิดเมนูหนึ่งเมนูที่ให้เหมือนกับชื่อร้านเนี่ยครับ

คือที่มาที่ไปของชื่อร้านขาโหดอย่างที่เห็น
เอาล่ะพอตั้งชื่อร้านว่าขาโหด
บวกกับเมนูแบบโหด
โอ้โหทำเอานักกินนักชิมสายโหด
เมื่อได้รับประทานแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ติดใจในรสชาติอร่อย
นี่ก็มากินกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ
เขาบอกว่าเนื้อขาหมูแล้วก็ไส้อ่อนมีความนุ่มกำลังดี
วกกับน้ำซุปพะโล้รสชาติเข้มข้น
ขายดิบขายดีมานานร่วมสองปีแล้วนะ

จากเมนูก๋วยเตี๋ยวขาโหดยังมีเมนูอื่นอีกด้วย
เมนูก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยจับข้าวขาหมู
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ชามละ สี่สิบถึงหกสิบ บาท

แต่ถ้าจะสั่งแบบขาโหดเลยเมนูโหดของเขา
เมนูขาโหดชามยักษ์ราคาชามละสามร้อยสี่สิบเก้าบาท

มากนะคุณค่ะต้องไปกันเป็นแก๊งนะคะ

และที่สำคัญถ้าสั่งเมนูนี้แล้วนะครับ
จะได้รับน้ำอัดลมหนึ่งขวดใหญ่ฟรี

จัดไป ทานคนเดียวรับรอง อิ่มค่ะอิ่มแน่นอนนะคะรับรอง

ดิฉันว่าขาคุณก็จะเป็นขาหมู

ร้านนี้นะครับตั้งอยู่บนถนนราชครึ ตำบลเวียง
ถึงวันเสาร์ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสามปิดทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ

วันนี้อย่าเพิ่งออกไปทานนะคะคุณผู้ชม ปิด นะคะ ใช่แล้ว นะคะแล้วบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าเมนูนี้คือแบบเนื้อขาหมูนี่มันจะเปื่อยยุ่ยละลายใน ปากเล ไม่ได้ทานไป ทานวัน อื่นนะ เออ นี่

แล้วเมนูขาหมูเนี่ยก็เป็นเมนูชื่นชอบ

บางคนถ้าแบบว่ากลัวทานเยอะจะอ้วนเกินไป
ก็ลองทานส่วนที่มันเป็นเนื้อดู

มันก็อดใจไม่ค่อยไหวแล้วเวลาทานข้าวขาหมูถ้าไม่มีมันติดเนี่ยมันเหมือนกับไม่ถึงอะ
ก็คุณก็ต้องออกกำลังกายด้วยดูแลสุขภาพ
รักที่จะทานก็ต้องรักในสุขภาพด้วยเหมือนกันนะคะ

ไม่ใช่มันมีอีกชื่อนึงก็คือ

ที่ขายอยู่ในตลาดโรงเกลือจังหวัดสะแก้วนะคะ

ยังเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเลี้ยฮากันค่ะ

พ่อหนุ่มนักท่องเที่ยวรายนี้

หอยตากแดดจากแม่ค้าชาวกัมพูชามากิน
ระหว่างเดินทางไปท่องเที่ยวตลาดโรงเกลือ

แล้วก็ยืนยิ้มกลุ้มกลิ่มแบบนี้
ไม่รู้หมายความว่ายังไงค่ะ
แต่แม่ค้าเขาการันตีว่าอร่อยจริง

คะ อ ค่ะค่ะนี่แบบนี้ ค่ะเนื้ออยู่ข้างในื ค่ะ

แล้วแล้วอร่อยภาษากัมพูชาพูดว่าไงคะ

คุณผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวตลาดโรงเกลือ
ตลาดการค้าชายแดนอำเภออารัญญประเทศ
ซึ่งเป็นตลาดการค้าชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
และเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเช่นกัน
ก็จะพบว่าแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
และก็ชาวต่างชาติเดินทางไปตลาดโรงเกลือจำนวนมาก
นอกจากนี้ก็ยังมีชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้ามาค้าขายและก็ทำงาน
รับจ้างในตลาดโรงเกลืออีกวันละกว่า แปดพัน คนเลยทีเดียว
ตลาดโรงเกลือนอกจากจะมีสินค้าต่างจำหน่ายมากมายแล้ว
ยังเป็นแหล่งที่มีอาหารการกินจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเลี้ยฮา
นี่แหละค่ะ ก็มีให้เลือกสองแบบแบบรสแซ่บๆ หรือแบบเค็มๆ นั่นเอง
ค่ะ นี่เรียกว่าอะไรนะคะ
หอยตากแดดค่ะ อ๋อคนไทยหอยตากแดดแล้ว
แล้วแล้วเป็นภาษากัมพูชาคะ

เสียฮาวแล้ว หอยนี่เป็นหอยหอยน้ำจืดหรือหอยทะเลคะ?

มาจังหวัดเอ่อเสียมเรียบค่ะ

ขายดีขายให้นักท่องเที่ยวหรือคนกัมพูชาคะ
คนไทยก็ซื้อก็คนไทยไม่ใช่ก็ซื้อค่ะ เหรอคะ
อ๋อนักท่องเที่ยวก็กินคนกัมพูชาก็ชอบ ค่ะ

ฮาหรือหอยทรายสดที่ชาวกัมพูชานำมาตากแดดร้อนขายแบบนี้
เป็นหอยทรายจากทะเลสาบน้ำจืดหรือโตนเล็งสาบในกัมพูชานั่นเอง
สุกของหอยทรายจะไม่สุกทันทีทันใดหรือเหมือนการใช้ไฟ
แต่หอยจะค่อยสุกจากแสงแดดตอนกินก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
แค่หยิบหอยที่คลุกเคล้าด้วยน้ำจิ้มพริกเกลือรสแซ่บใส่ปากทั้งตัวแบบนี้เลย
จากนั้นก็ดูดรสชาติของน้ำจิ้มไว้ในปากแล้วค่อยนำหอยออกมาแกะเปลือก
แล้วเคี้ยวเนื้อหอยตามลงไป
ตอนนี้แหละที่ส่วนผสมของเนื้อหอยสดที่มีความหวานผสมกับน้ำจิ้มรสแซ่บ
เผ็ดและเค็มจะทำให้เกิดความลงตัวของรสชาติ
ใครได้ลิ้มลองต้องติดใจอยากกินหอยอีกแน่นอน

คุณผู้ชมไลน์มาทันทีเลยบอกขอเหมาเลี้ยหาให้คุณชนะหน่อย
โหคุณชนะชอบเรียก
รสชาติมันน่าจะเค็มปะแล่ม ใช่คือบางคนถ้า
ชอบแบบรสจัดก็จะมีแบบรสแซ่บให้เลือกด้วยก็จะมีความเผ็ดด้วย
ถ้าเกิดว่าใครเคยไปตลาดโรงเกลือหรือว่ามีโอกาสได้ไปเนี่ย
ก็ลองดูกันแล้วกันสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูแปลกนะคะแล้วก็
หลายคนชื่นชอบเขาทานแล้วเขาบอกว่ามันอร่อยดี
ใครเคยชิมแล้วเคยกินแล้วไลน์มาบอกเราหน่อยก็ได้นะ

เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับพักท้องก่อนนะ
พักกันหน่อยเพราะว่าช่วงหน้าเรื่องราวแปลก
มีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ ค่ะ